มาดูสองยายหลานที่จังหวัดเลยกันหน่อยค่ะ
หลานอายุสิบขวบก็พบกับความทรมานนะคะ
ด้วยโรคที่เขาเรียกกันว่าโรคดักแด้
ซึ่งก็เนี่ยค่ะคือผิวหนังเนี่ยคือเรา เห็นเรารู้เลยว่า อืม คือทาเพื่
มันมีความปวดแสบปวดร้อนเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าแดงแล้วก็แห้งมาก
ยายเนี่ยที่เห็นอยู่นี่คือเอาวัสลีนนะคะ
ต้องทาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเออมันทั้งคันมันทั้งแห้ง
แล้วก็แสบร้อนนะคะ
นี่คือน้องแตงไทยนะคะอายุสิบขวบเท่านั้นเองนะคะ
ป่วยเป็นโรคผิวหนังหรือว่าโรคดักแด้นะคะ
ยายก็ต้องเอาผ้ามาห่มชุบน้ำให้เปียกห่มตัวไว้
จะได้ไม่แห้งเพราะแห้งแล้วเดี๋ยวคันคันแล้วก็เกานะคะ
อยู่กันแค่สองคนค่ะยายหลานที่บ้านหมู่หนึ่ง
บ้านตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
คือตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ
เพราะว่าต้องการวัสลีนจะเอามาทาผิวให้น้อง
จะได้บรรเทาอาการปวดแสบที่ผิวหนังค่ะ
คุณยายบัวไขบอกว่าอยู่กับหลานนี่แหละ
แม่ก็ทำงานอยู่ที่ชนบุรีพ่อไม่อยู่แล้ว
หนีไปตั้งแต่น้องยังไม่เกิดนะคะ
เกิดมาวันแรกก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ

หมอบอกว่าเป็นโรคดักแด้ก็ต้องไปไปมาที่โรงพยาบาลเนี่ยดูสิคะ

หน่วยงานก็มีเข้ามาช่วยนะคะบริจาคเงินให้
ผ่านไปเก้าปีตอนนี้น้องสิบขวบ
ก็อาการก็คุณยายบอกหนักขึ้น
ยิ่งหน้าร้อนโอ้โหหน้าร้อนยิ่งหนักเลย
เด็กก็เจ็บแสบแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
เพราะว่าก็ตัวแค่นี้เองต้องเจอกับเรื่องที่ทรมานแบบนี้นะคะ
ยายก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ใจบุญช่วยบริจาค

เพราะไปซื้อเนี่ยไม่มีเงินของมันแพง ครับ

ต้องการให้รักษาน้องนี่
แต่มันจะรักษาหายไหมไม่รู้
ส่วนพวกครีมวัสลินอะไรพวกนี้ต้องการไหม?

ต้องการมากเลยวัสลิน
เพราะว่าถ้าแกไม่ได้ทาแล้วขา
จะงอแขนจะงอเลย

โอ้โหสงสารทั้งคุณยายสงสารทั้งน้องเลย
คือจะเป็นไปได้ไหมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยค่ะ
ในพื้นที่นี้นะคะที่จังหวัดเลย
ช่วยลงไปดูแล้วประสานคุณหมอ

ให้อย่างน้อยมีอาการดีขึ้นหน่อย
บรรเทาก็ยังดีนะ ให้บรรเทาหน่อยนะคะ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลโนนป่าซาง
ที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลย
อยู่กันสองยายหลานก็ทำได้เท่านี้
ไปรักษาดิฉันว่าแค่เดินทางไปกับ

หรือว่าคุณผู้ชมก็สามารถช่วยได้นะคะ
วัสลีนที่คุณยายต้องการก็ส่งไปได้เลย
นี่เราขึ้นที่อยู่ให้นะคะแล้วก็ขึ้นเลขบัญชีให้ด้วยนะคะ
บัญชีธนาคารทกศสาขาอำเภอผาขาว